เหตุการณ์นี้ถ้าใครโดนแบบผู้หญิงคนนี้นี่ก็ใจคอไม่ดี
อย่างพี่น้ำแข็งขับรถมาคนเดียวนะดึกขับเข้าหมู่บ้าน
จู่มีแท็กซี่ตามหลังมา ตามหลังมาติดเลยนะ
ผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมเขาก็ผิดสังเกตเฮ้ยตามมาทำไมเลี้ยว
ลองเลี้ยวดูนะ เลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านอ้าวเลี้ยวตามไว้เปิดไฟเลี้ยวตามเฉย ค่ะ
เลยลองวนรอบหมู่บ้านเลยแท็กซี่ก็ยังตามมาอีก
สุดท้ายต้องไปถามพี่ตามทำไม เขาเรียกตอนไหน เขาเปิดไฟเขาเปิดไฟให้ตามมา เขาเปิดไฟให้ตามมา เหมือนผมไม่รู้จะอธิบายยังไง
ให้ตามมา ใช่ พี่เมาปะน่ะ โอ้โหยังไม่ได้กินเลยนะแต่ง่วงนอนแค่นั้นเองผมคิดว่าเขาให้ไปรับคนนึงให้ไปรับ
หลังหนึ่ง พี่พี่พี่คิดได้ไงอะ แล้วตอนตอนเข้าไปก็มีรถเปิดไฟเห็นป่ะน้องเห็นป่ะ
ไม่ ซอยกลางอะ ไม่
พี่ตามหนูมาตั้งแต่ตรงไหนดีกว่า

ดีนะสุดท้ายแล้วผู้หญิงเขาไปขอความช่วยเหลือกับรอปภแล้วก็ตำรวจคุณผู้ชมฮะ
ก็พยายามถามอยู่พี่ตามมาทำไม
แต่ฝั่งโชเฟอร์แท็กซี่เขาพูดเหมือนประมาณว่า
เขาเห็นผู้หญิงที่ขับอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยนะเปิดไฟ
เขาเลยเข้าใจว่าอ๋อ ให้ขับตามไปละมั้ง
อาจจะให้ไปรับผู้โดยสารคนอื่น อ่า
แต่ผู้หญิงบอกไม่ใช่ซะหน่อยพี่มั่วแล้วล่ะ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ครับเอาคลิปนี้ส่งไปยังเพจสายไหมต้องรอด
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าหลังเธอเลิกงานเนี่ย
เธอก็ขับรถกลับบ้านในจังหวัดปฐุมธานี

ขับตามจี้ท้ายเธอมาทีแรกคิดในใจว่าอ๋อ

พอสักพักเลี้ยวเข้าซอยทางเข้าบ้านแท็กซี่ก็ตบไฟเลี้ยวตามเธอเข้ามาอีก
ตามเข้ามาในหมู่บ้านเลยนะเธอเลยนึกเอะใจเลยขับวนรอบหมู่บ้านละ
ซี่ก็ตามมา เธอเลยรีบขับมาที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านเพื่อแจ้งรปภครับ ค่ะ
รปภบอกว่าเธอเรียกให้เขาตามมาเองตอนนั้นเธอตกใจแล้วทีนี้ อืม
ทำอะไรไม่ถูกเลยก็เลยโทรแจ้งตำรวจเลยคุณผู้ชมกลายมาเป็นภาพนี้เลย
ส่วนรอปภเนี่ยก็ขี่รถไปตามรถแท็กซี่แท็กซี่ก็ย้อนกลับมาคุยด้วยก็อ้าง
เหตุผลสารพัดสารเพเลยวกไปวนมาบอกก็ผู้หญิงเป็นคนเรียกเธอมาเอง
พอถามไปสักพักก็อ้างว่ามีเก๋งกระพริบไฟเลี้ยวก็เรียกให้เข้ามา
สักพักก็บอกว่าแกรปเรียกเอ้าแล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนดีนะประวัติดี
เคยช่วยตำรวจจับโจรด้วย เอาล่ะทีนี้คุณผู้ชม
ตำรวจขอดูใบขับขี่แล้วก็บัตรประชาชนแท็กซี่ไม่มีอะ ไม่มีมาแสดงครับ อา ค่ะ
แทนที่ตำรวจจะเชิญตัวไปโรงพักก็ปล่อยโชเฟอร์แท็กซี่ไปดื้อเลย
ก็เลยนำมาซึ่งผู้หญิงเอาคลิปนี้ไปร้องกับเพจสายไหมต้องรอดฮะ
แต่พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเพื่อความสบายใจครับ
อยากให้ตำรวจทำอะไรให้มันมากกว่านี้หน่อย ไม่ใช่แค่มาดูแล้วก็ปล่อยไป ใช่
ให้มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังให้ดีๆควรจะต้องสังเกต
เพราะว่าไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองครับ

โชเฟอร์แท็กซี่มีเจตนาร้ายอะไรหรือเปล่า